ย้อนวันกลับไปตอนเป็นเด็กหน่อยดีกว่าคุณผู้ชม
ดิฉันชอบมากเลยการเล่นกระโดดหนังยาง

มากคือการเล่นกระโดดยางมันไม่สามารถเล่นคนเดียวได้คุณนึกออกไหม
มันจะต้องผัดกันเป็นคนถือสองคนแล้วก็เป็นคนกระโดดหนึ่งคน
แล้วถ้าเกิดว่ามันจำเป็นอยากเล่นคนเดียวไม่มีคนถือให้จะทำยังไง
อะคะ ทำไง อยู่ เฉยๆนะอยู่เฉยๆ เออ
น้องใบตองครับคำถามคือ เมื่อไหร่ไอ้หมาตัวนี้จะได้กระโดดบ้างครับ คือ
ก็ คือหนังยางมันต้องผัดกันกระโดด
ใช่แต่ตอนนี้ตัวเองต้องเป็นคนถือไงเห็นไหมว่าเขาเล่นกันอยู่สองคน
แต่ดูหน้ามันแล้วมันเหมือนไม่ค่อยอยากเล่นด้วย
มันอาจจะอยากดูก็ได้ค่ะมันอาจจะชอบเป็นคนถือก็ได้
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าหน้าที่นี้จะต้องทำไปอีกนานแค่ไหน
แต่คุณเห็นไหมตัวข้างหลังตัวข้างหลังเดินมา
แมวบอกรอดแล้ว แมวบอกเรารอดแล้ว
รอดแล้วไม่โดนแล้ว
คือแต่มันก็ดูเอาคุณดูดิมันไม่มีทีท่าว่ามันจะลุกหนีหรือขยับขยื่น
มันอาจจะเป็นกิจวัตรประจำวันตอนเย็น
หรือมันอาจจะทำใจแล้วก็ได้ ว่าต้องถูกใช้งานแบบนี้ ว่า
สุดท้ายฉันก็ต้องยืนแบบนี้เหมือนยืนเฝ้ายาม
ยืนอยู่เฉยนิ่งนะอย่าขยับ
แต่พี่อยากจะบอกน้องตรงนี้ว่าสอนเจ้าตูบเล่นด้วยละกัน
บางทีไม่มีเพื่อนจะได้โดดกันได้เพราะว่าเจ้าตูบเนี่ยมีสี่ขา
ก็อาจจะฝากสองขาถือไว้ก่อน
ฝากสองขาแล้วอีกสองขาไปกระโดด

โอ้โหมันไม่ใช่ตัวต่อแยกออกจากกันได้
เพื่อนก็ไม่มีอันนี้เขาไม่มีสองคนคนเดียวผูกประตูบ้านกับเก้าอี้ แล้วยังไงเก้าอี้ล้
หนาวเนอะเด็กบางคนก็มีประสบการณ์แบบนั้นแหละ
ฉันว่ามีเลยฉันว่าหลายคนมีประสบการณ์แบบดิฉันผูกประตูบ้านกับเก้าอี้

อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ถูกนะคุณชนะคุณเคยเล่นกระโดดยางกับเขาไหมเนี่ย
แต่ผมไม่ค่อยกระโดด ผมจะเป็นคนถือให้เขา คุณนั่งดู
แล้วผมชอบยกสูงเนี่ย มันยากไง เพราะว่า

มันยาก ยากแล้วเวลาโดดมันจะ
ว้าว ลมมันเย็น แต่เด็กเลยนะ
เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้ว่าเคยเล่นหรือเปล่าแต่ต้องลองดู